สวัสดีครับ

เรียนบาลีอยู่ตามปกติฮะไม่มีปัญหาข้างในเนี่ยสงบบริสุทธิ์
ถ่ายภาพหลวงพ่อได้เนี่ย
ก็ต้องต้องไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นจริงหรือเปล่า
เพราะว่าหลวงพี่เองไม่เห็นไม่ไม่เจอหลวงพ่อ

ตั้งแต่ที่พาคุณหมอเยอรมันมาตรวจท่านนะฮะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะงานนี้ไม่ง่ายนะคะ
ต่อให้สรรพกำลังที่เตรียมไปมากมายแค่ไหน

กับทางผู้อำนวยการศูนย์บริหารคดีพิเศษในฐานะรองโฆษกของ ดี เอส ไอ นะคะว่า
ตลอดทั้งวันเนี่ยสรุปแล้วเจอไม่เจอใกล้ไม่ใกล้
เเงาไหมได้กลิ่นบ้างหรือเปล่านะคะ
ตกลงแล้วอยู่ที่ไหนยังอยู่หรือเปล่า
แต่ที่แน่ถ้าใครจะพยายามจะเหมือนกับไปกดดันเจ้าหน้าที่รัฐนะคะว่า
ถ้าไม่เจอแล้วใครรับผิดชอบถ้าหนีไปแล้วใครรับผิดชอบ
รองนายกตอบแล้วนะคะก็อาจจะเจอก็ได้ไม่เจอก็ได้

แต่วันนี้ที่เราจะเน้นกันคืออุโมงใต้ดินตกลงหนีได้ไหมนะคะ
อุโมงใต้ดินเนี่ยทำมานานแล้วหรือยังนะคะ
อุโมงออกซิเจนเนี่ยตกลงทำให้หน้าใสหรือรักษาแผลเบาหวานกันแน่
แล้วก็ที่สำคัญตกลงวันที่สองเนี่ยกล้าบอกไหมว่ายังอยู่
ยังจะฝืนค้นกันต่อไปไหมหรือยอมรับออกมาดีว่าไม่อยู่แล้ว

หนึ่งท่านที่จะบอกเราได้เดี๋ยวชี้แผนที่ให้ดูนะคะ

ออกมาจากวัดนานแล้วเนี่ยเขาอาจจะเพิ่มอะไรเข้าไป

คุยกับดรนายแพทย์มโนลหะวนิษฐ์นะคะ
ในฐานะรองคณะบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคม

อาจารย์คือแผนที่มันมีหลายชุดมากนะ
ค่ะอาจารย์เอาเบื้องต้นคือวันนี้ถ้าตามแผน
ตั้งแต่ในช่วงเช้าต่อช่วงกลางวัน
ใหญ่แล้วก็พื้นที่เยอะนะคะ
เดี๋ยวค่อยว่าแผนที่อาจารย์อุโมงใต้ดินเนี่ย
ที่วัดพระธรรมกายเนี่ยมีไหม มีครับ
เป็นอุโมงใต้ดินเพื่อให้คนหนีออกไปนอกวัด
หรือเข้าจากนอกวัดเข้ามาโดยที่ไม่ให้คนรู้

มีไว้ เพื่อออกกำลังกายของ เจ้าวาด นะครับ
คือท่านท่านเป็นเบาหวานนะฮะแล้วก็โรคที่ท่านเป็นเนี่ยต้องเดินให้มาก
อุโมงใต้ดินตรงนี้มันผุดขึ้นมา ต่อที่อาคารตรงนี้นะครับ

อาคารที่เป็น ใกล้ประตูแปดนะครับ
แล้วก็เป็นอุโมงซึ่งขนานกันไปนะฮะกับ
อยู่ใต้ดินประมาณสักหนึ่งกิโลประมาณไปอย่างละกิโลครึ่ง
อาจารย์ขอขอขอยืนเทียบอะถ้าเอาเป็นโซนนี้อาจารย์
ใกล้ประตูแปดใช่ไหมคะเทียบก็คือโซนนี้
นะคะอาจารย์ถ้าเอางี้ถ้าคนไม่เคยเข้าไปในวัดพระธรรมกายและไม่เคยผ่านวัดพระธรรมกาย
แต่รู้จักที่เป็นเหมือนกับเป็นสีทองใหญ่เนี่ยค่ะอันนี้อยู่ไกลไหม
อยู่ไกลฮะนี่สุดพื้นที่เลยสองพันไร่นะฮะ
เพราะที่เราเห็นสีทองใหญ่ อยู่ตรงนี้นิดเดียว
เป็นแสนตารางเมตรนะครับ ห้างในกรุงเทพเล็กกว่าเฉพาะโซนเล็กๆตรงนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะไปเอ่ยชื่อเขาเดี๋ยวหาว่าเกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเปรียบเทียบไม่เห็น เปรียบเทียบ โอเคครับ
อาจารย์อันนี้ค่ะเอามาพิงกันคือถ้าสมมุติคนจะคุ้นเคย
คุ้นเคยที่โซนนี้ คุ้นเคยที่โซนนี้แต่ที่เรา ใช่ครับ
พูดเนี่ยถ้าเทียบกับอันนี้นะคะอันนี้ดูยากกว่านิดหน่อย
แต่ประตูแปดมันก็จะมาตรงโซนนี้ใช่ไหมคะ อุโมงอุโมง ใช่ครับ
อุโมงนอน อุโมงเนี่ยผมที่ผมทราบมานะฮะนี่ผมทราบมา
ผมไม่ได้เข้าไม่เคยเข้าไปเนี่ยแต่ทราบมาว่าอยู่แถวแถบนี้
เป็นที่ไม่ได้เปิดออกสู่ภายนอกปลายปิด อาจารย์คือวางตัวแนวปากกานี่เลยใช่ไหม
วางตัวแนวนี้นะคะ เป็นที่สำหรับออกกำลังกาย
ไม่ไม่ได้ให้ใครเห็นส่วนตัวเดินไปเดินมาใต้ดิน ความยาวจากปีกถึงอีกปีกนึงเนี่ย
ประมาณสามกิโลเหรอคะอาจารย์ ประมาณ สาม ใช่ครับ ปลาย สุดด้านหนึ่งมาถึงสุดอีกด้านหนึ่ง
สามกิโลเมตร สามกิโลเมตรทำไมต้องอยู่ใต้ดิน เอ่อ เพื่อไม่ต้องโดนแดด ฮะ
ผิวเสีย อันนี้คือเหตุผลจริงใช่ไหมอาจารย์ ใช่ฮะเพราะว่าท่านรักความงาม
นะฮะแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ถ้าเป็นที่ออกกำลังกายเนี่ยมัน ก็เดินจงกรมไงฮะ
เดินไปเดินมา เพราะว่าโรค deep vein thrombosis ที่ท่านเป็นเนี่ยนะครับ
ที่ธรรมชโยเป็นเนี่ยเป็นโรคที่ต้องเดินให้มาก ก็เลยต้องทำที่ที่เดินไว้ อ่าค่ะค่ะ
ซึ่งไม่ต้องมาโดนแสงแดด อ๋อที่อยู่ใต้ดินคือเพื่อเลี่ยงแสงแดด
อันนี้อาจารย์สันนิษฐานเองหรืออาจารย์ชัวร์อาจารย์ชัวร์ไหม
ผมผมรู้จักนิสัยท่านนะฮะว่าท่านไม่ชอบแสงแดดนะครับ
ก็เลยไปอุโมงใต้ดินครับอุโมงที่ว่านี้ปีกใดปีกหนึ่งออกข้างนอกวัดไม่ได้
ไม่มีฮะ ไม่มีประตูเปิด ไม่มีประตูเปิด เอามาใหม่ออกได้ไม่ได้ไม่สนแหละมีประตูไหม
ไม่มี มีทางลงเข้าไปเดิน ลงจากด้านบนลงไปข้างล่างเ ท่านั้นไม่มีออกจาก พื้นที่วัด ใช่ครับ ไม่มี
ไม่มีออกไปพื้นที่วัด อ่างั้นถามใหม่อาจารย์ออกจากวัด นานแล้ว
ผมออกไปนานแล้ว ดิฉันก็เลยจะถามว่าอาจารย์เป็นไปได้ไหมที่มีอุโมงค์อื่น
อันนี้ที่ฉันคิดเผื่อคนที่คิดว่าถ้าถ้าพระธรรมชโยจะหนีนะคะ
สมมุติจะออกทางใต้ดินมีไหมจะมีไหมที่สร้างมาใหม่

ล้อมรอบด้วยกำลังทหารหมดแล้ว
จะมีตรงไหนไหมที่ซับซ้อนจนเจ้าที่ต่อให้ล็อกเต็มพื้นที่
ก็ไม่รู้ว่ามีตรงนั้นอยู่

เพราะฉะนั้นถามว่าธรรมชโยอยู่ไหม

ที่ผมทราบคือตอนเวลาประมาณบ่ายโมงเนี่ย

ประมาณสองร้อยนะครับ

ผมก็บอกประกาศว่าจะจับ

เมื่อวานที่เลือกเข้าไปประตูนั้น

ก่อนนี้เป็นเดือนนะฮะ

แผนที่เขาใหญ่กว่าโต๊ะนี่อีกครับ

ดิฉันก็ไปค้นแทนเขาดีกว่านะอาจารย์

เพราะมีอุโมงข้างใต้ดินนะครับซึ่ง
ใช่ซึ่งไปหลบภัยได้ไม่ให้ใครเจอ

อาจารย์ถ้าอุโมงมันต่อให้สามกิโลเมตร
นะคะอาจารย์เป็นมันเป็นอุโมงที่มันมี
เปิดเข้าไปห้องใต้ดินตรงนั้น

เป็นอุโมง ที่ที่สำหรับหลบภัย

สำหรับปลีกวิเวกสำหรับเดินออกกำลังกาย

อาจารย์ถ้าเจอป่านนี้เจอแล้วมั้งคะเพราะอุโมงไม่ได้ซับซ้อนนี่

ใช่ไหมอาจารย์ ก็อย่างนี้แหละครับเพราะว่า

แล้วที่นี่ก็มีห้องนั่งสมาธิกันหลายคนแล้วก็จะมีที่ที่เปิดมาที่มีชื่ออาคารอาคารนี้ก็เป็นอาคารภาวนานะฮะ๖๐ปีที่อยู่ตรงเนี้ยนะครับแล้วถ้าออกมาท่านก็จะมีประตูพิเศษออกมาจากแป๊บออกมาทำให้คนเนี่ยไม่เห็นว่ามาจากไหนทำให้เกิดความประทับใจมานั่งสอนค่ะเท่านั้นเองครั้งหนึ่งเคยมีพระองค์หนึ่งซึ่งถูกจับ

พาพระธรรมชโยหนีเลยเหรอคะถึงรู้ทุกย่างก้าว อะ อ่า มีคนเห็นหลายคนฮะ ยามยังเห็นเลยเมื่อวาน นะครับ ว่าว่าว่าอยู่ที่ไหนยังไงนะครับ ไม่ใช่เฉพาะ ผมเช็คแล้วหลายคนเห็น เอาใหม่เมื่อวานนี้อาจารย์บอกว่าอยู่ตรงโซน A แล้วหนีมาที่ หนีมาที่นี้ อ่าที่บอกว่าเห็นเนี่ยนะคะคือหรือมีคนรายงานอาจารย์เนี่ย มากันยังไงคะนั่งรถเข็นเหรอ หรือ ครับ ตรงนี้ ชั้นหก ไม่ไม่ รถติด
รถสีขาวครับ แล้วท่านสามารถเดินเองได้ไหมตอนนี้ เดินได้
เดินได้ แข็ง แรง ขึ้นรถมาที่นี่ แล้ว ก็ขึ้นรถ แล้วก็มาที่นี่
ดูเล็กก็จริงนะครับ แต่นี่คือ หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่นะฮะแล้วก็จะอาจจะเกือบกว่านั้นอีก ร้อยเจ็ดสิบ ไร่
ก็แม้กระนั้นนะครับแต่เวลาเขาไปหาเนี่ยเขาเดินเขามีแผนที่
ซับซ้อนไหมเวลาตึก ซับซ้อน คำว่าซับซ้อนคือมีมีหลายตึกมีหลายห้องหรือตั้งใจทำให้ซับซ้อน ตรงตรงเนี้ยตึกตรงนี้ซับซ้อนมาก ซับซ้อนมาก
มีหลายตึกมีหลายห้องและหลายห้องนั้นยังไม่มีใครรู้ยังไม่มีใครเข้าไปแม้กระทั่งคนในวัด

อาจารย์พักแป๊บเดียวพักแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวเอาข่าวล่าสุดนะคะเรานะทางผู้อำนวยการศูนย์บริหารคดีพิเศษ
เท่าที่อาจารย์รู้ภายในวันนี้เลยนะคะว่า ให้แคบที่สุดไปที่ไหนถ้าวันนี้ยังไม่เจอสักครู่ค่ะ
แต่ว่าหลังจากที่นักข่าวก็ไปตามค่ะว่าตกลงแล้วอุโมงที่ว่านี้คืออะไร
เพราะมีการแชร์ภาพในเฟซบุ๊คกันเยอะมีคำบรรยายกันเยอะนะคะ
ถ้าเอาอย่างเป็นทางการที่เป็นข่าวนะคะคุณผู้ชม
ที่นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์นะคะรองคณะบดี
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยบอกก็คือว่า
อุปกรณ์ที่ว่านี้หรือเครื่องที่เราเห็นคล้ายๆอุโมงค์ที่ว่านี้นะคะเป็นเครื่องเพิ่มความดันอากาศสูงที่ใช้ในการเพิ่มปริมาณออกซิเจนเพื่อให้เนื้อเยื่อที่มีบาดแผลได้ซึมซับออกซิเจนมากขึ้นค่ะตามปกติแล้วเครื่องมือแพทย์ที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
ใช้รักษาโรคน้ำหนีบหรือโรคหรือน็อกน้ำ
สำหรับคนที่ดำน้ำลึกจนมีแก๊สในร่างกายสูง
และอันนี้คือประเด็นค่ะและสามารถนำมาประยุกต์ใช้
ในการรักษาผลอาการข้างเคียงจากจากแผลของโรคเบาหวานได้ด้วย
ช่วยทำให้ปัญหาเลือดเลี้ยงบาดแผลตามปลายมือปลายเท้าไม่สะดวก
นั้นสามารถทำได้คล่องตัวมากขึ้น
ถ้าภาษาฉันคือเหมือนกับอาจจะเป็นอุโมงออกซิเจนอะไรอย่างนี้นะอาจารย์

ไม่เคย เกินจินตนาการไหมที่เครื่องขนาด
นี้และมูลค่าที่เขาว่ากันประมาณสักสิบห้าล้านถ้าดูตามข่าวเนี่ยนะคะอาจารย์

แต่ไม่เกินไม่เกินความคาดหมายที่ว่าท่านจะมีอุปกรณ์อย่างนี้เข้าไป

นะครับแล้วที่มากไปกว่านั้นก็คือมันสามารถช่วยประเทืองผิวได้ด้วย
เพราะว่ามีออกซิเจนเข้าไปใช่ไหมครับแล้วก็ไปช่วยหลายอย่าง
ก็ไปช่วยทำให้เลือดลมดีขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะใช้ในหลายวัตถุประสงค์ได้
เดี๋ยวเรากลับมาค่ะอาจารย์เดี๋ยวเรามาชี้แผนที่ต่อนะคะ
พันธมตรีวรนันศรีล้ำค่ะ
ผอสวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
อันนี้คือสรุปปฏิบัติการของวันนี้แล้วใช่ไหมคะ
หลังจากแถลงข่าวไปเมื่อไม่กี่นาทีนี้ว่าวันนี้จบแล้วแล้วก็ไม่เจอตัวถูกไหมคะ
ไม่พบตัวบุคคลตามหมายจับนะครับ
แต่ยังไงก็ตามก็ยังมีการอายัดพื้นที่ไว้บริเวณ อาคารดาวดึงต่าง
เนื่องจากว่ามีประเด็นที่จะต้องตรวจสอบในเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เราสงสัยอยู่นะครับ
ทีนี้ค่ะวันนี้สรุปทั้งหมดเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ไหนบ้างคะ

อันนั้นเข้าวันแรกนะครับ
เป็นพื้นที่ของมูลนิธิซึ่งติดกับพื้นที่ของ

เมื่อวานอย่างนี้ครับอธิบาย

ก็เท่ากับว่าเราค้นเต็มพื้นที่ทั้งสามโซนแล้วนะครับ

คือทุกตารางนิ้วค้นหมดยังคะ
เข้าค้นตรวจสอบจุดต้องสงสัยเจ้าที่เข้าดูแล้วนะครับ
ไม่เจอถูกไหมคะ เอางี้เรียนถามเพิ่มพรุ่งนี้ค้น ไม่พบครับ
ต่อไหมคะ เอ่อพรุ่งนี้มีการปฏิบัติการในพื้นที่รอบนอกครับ
งั้นถามต่ออีกค่ะแสดงว่าหลังจากนี้ไม่ค้นภายในรั้ว
วัดแล้วใช่ไหมคะ ยังไม่มีเหตุที่จะค้นเพิ่มเติมครับ เท่า
กับว่าพระธรรมชโยไม่อยู่ในวัดพระธรรมกายแล้วถูกต้องไหม
ครับพิสูจน์ทราบตอนนี้คือไม่พบแล้วว่าว่าอยู่ในบริเวณบริเวณวัดนะครับ
ตามข้อมูลที่ได้ปฏิบัติการสองวันนี้นะครับ ค่ะท่านดิฉันขอบวกอนุญาตขอ
เจอหรือไม่อยู่แล้วคะ
ในการตรวจค้นต้องยืนยันว่าเมื่อเจ้าที่เขาตรวจค้นไม่ไม่พบเนี่ย
ก็คือต้องยืนยันว่าขณะนี้ไม่อยู่นะครับเพราะเราหาไม่พบนะครับ ค่ะ ท่านใน
โซนเมื่อสักครู่นี้เรียนนั่งอยู่กับอาจารย์มโนด้วยเนี่ยนะคะคือโซนที่อาจารย์มโน
บอกค่ะอาจารย์มโนบอกเนี่ยคือโซนบีเนี่ยน่าจะลึกลับซับซ้อนหน่อยเดี๋ยวฉันถามจากอันนี้เลยค่ะว่าที่ท่านบอกว่า
หมดทุกทุกห้องแล้วเนี่ยนะคะคือโซนที่
ที่ผู้ตรวจค้นยืนยันอย่างนั้นครับฝ่ายปฏิบัติครับ
สงสัยไหมคะว่าออกไปตอนไหนค่ะ
ตกลงข่าวนี้กับวันนี้ที่ไม่เจอเนี่ยยังไงคะ
พยายามพิสูจน์ทราบอยู่อย่างที่ทราบข่าวจากทางสื่อนั่นแหละครับ
จริงผมอยากให้ทางผู้ที่ท่านมีข่าว
มาให้ข้อมูลกับทางเจ้าที่โดยตรงด้วยนะครับ
ก็จะเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติงานมากนะครับ
รอบวัดพรุ่งนี้นี่คือยังไงคะท่าน
วัดรัศมีออกไปจากรั้วกี่เมตรหรือยังไงคะรอบวัดเนี่ยค่ะ
คงไม่ไม่แจ้งข้อเท็จจริงในการปฏิบัติขนาดนั้นนะครับ

ค่ะได้ค่ะเท่ากับว่าถ้าดิฉันจะใช้

สองวันที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่เนี่ย
ค้นทุกตารางนิ้วภายในวัดพระธรรมกายแล้ว
ค้นทุกห้องทุกทุกอาคารทุกห้องแล้วนะครับและพื้นที่โดยรอบนะครับได้ทำอย่าง
เพราะว่าในการปฏิบัติการเนี่ยภาพในการค้นก็ค้นตัวอาคารพื้นที่โดยรอบแล้วก็ห้องในตัวอาคารนะครับ
การข่าวก่อนเข้าค้นตั้งแต่วันแรกค่ะผอคะถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยนะคะ
การข่าวกับการเข้าไปค้นสองวันแล้วไม่พบตัวเนี่ยการข่าวพลาดหรือเปล่าคะ
เป็นเรื่องการพิสูจน์ทราบนะครับเพราะเราไม่สามารถจะเข้าพื้นที่ได้ตั้งแต่ปฏิบัติการ ปลายปีที่
กลางปีที่แล้วนะครับมันก็จำเป็นต้องพิสูจน์ทราบขณะเดียวกันการข่าวด้านอื่นก็ยังดูอยู่นะครับ
ก็เจ้าที่เขาก็ทำงานอยู่นะครับ
ค่ะเอาละค่ะท่านยังไงขอบคุณมากเลยสำหรับสองวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับครับผม
อาจารย์มโนเราไม่รู้จะคุยอะไรกันต่อแล้วค่ะแผนที่เก็บเลยแล้วกันนะคะภายในวัดไม่เจอแล้ว
ฉันเข้าใจถูกไหมหรืออาจารย์มโนยังคาใจจะได้ไม่เก็บแผนที่เอายังไงคะ
แม้กระทั่งอาคารสองอาคารเนี่ยเป็นอาคารใหญ่มโหฬารมีพื้นที่เป็นแสนตารางเมตร
ใหญ่มาก บางทีเขาก็หลบตรงนู้นหลบตรงนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าตอนเข้าไปตรวจเนี่ยตรวจยังไงบ้าง ถ้าไปดูแต่ละชั้นแต่ละชั้นชะโงกดูชะโงกดูชะโงกดูนะครับอาจจะไม่เจอ อาจารย์มันมีห้องอะไรที่มันดูซับซ้อนเหรอเข้าไปแบบกำแพง ซ้อนกำแพง ผลักกำแพงเข้าไปมองแล้วมองไม่เห็นมันมีขนาดนั้นเลยเหรอคะ เออ เออไม่ ที่ทราบมีครับที่ทราบมานะฮะมี แล้วก็มีมี safe safe room ของตัวเองซึ่งเขาเก็บไว้ตอน ค่ะ
ว่าจุกเชิญเนี่ยอยู่อยู่ในในโซนบีนี่แหละนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าตรงไหนนะครับแล้วที่โซนบีเนี่ยมันมีคอนโดนะครับคอนโดเมืองแก้วมณีซึ่งไม่ใช่ส่วนของวัดไม่ใช่ส่วนของมูลนิธิแต่ว่าเจ้าของก็คือลูกศิษย์นะครับอยู่ในเขตใกล้ใกล้นี้เองแต่ไม่ได้รุมเข้าไปในร้อยสามสิบไร่อยู่ในรั้ววัดไหมที่ฉ
อย่างอย่างอันนี้เป็นพื้นที่ของเอกชนครับ ไม่ได้ของมูลนิธิ ที่ อยู่อยู่ประมาณแถวเนี้ยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ประมาณแถวเนี้ยนะฮะ แถวแถวเนี้ยเลยเลยออกมาแถวแถวเนี้ยนะครับ อาจารย์ชี้หน่อยอยู่ตรง อะ อะเดี๋ยวเทียบเดี๋ยวเทียบอันนี้อาจารย์อาจจะชัดนี่นี่นี่เอาภาพนี้อะประมาณไหนคะประมาณ อยู่ประมาณเลยมาเนี่ยเมืองแก้วมณีครับ อยู่ประมาณแถบแถบเนี้ยเมืองแก้วมณี และอะแล้วตรงนี้ที่อาจารย์บอกว่าเป็นเมืองแก้วมณีเนี่ยซับซ้อนอะไรคะค่ายกลเหรอคะ ตั้งใจ เออไม่ใช่ครับ เป็นคอนโดมิเนี
คือจริงแล้วก็ส่วนที่กำลังกันหลายหน่วยเนี่ยนะคะ

ผมไม่มีทางจะออกไปเพราะทหารล้อมรอบหมดแล้ว

ถ้าคิดจะออกนะคะ ก็อาจจะไปซ่อนอยู่

ที่อาจารย์พูดว่าเขาวงกฎนี่อะไรความหมายของเขาวงกฎของอาจารย์คืออะไรคะ

มีที่ที่ซ่อนเร้นไม่ใช่ตรงไปตรงมาที่
เหมือนคุณจอมขวัญที่ดูแล้วถามตรงใช่ไหมฮะอันนี้ อันนี้จะคดเคี้ยวลดเลี้ยวไปมา ค่ะ
แล้วไปซ่อนทีหนึ่งแล้วก็หาไม่เจอ
อาจจะต้องติดกล้องวงจรปิดนะครับ เพื่อที่จะ บันทึกภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง
เพราะจะไปซ่อนตัวอยู่ในห้องอะไรเล็กเนี่ยเป็นเป็นสัปดาห์เป็นวันหลายๆวันนี้แกทนไม่ได้ก็ต้องออกมา
อาจารย์ก่อนก่อนจะเริ่มต้นค้นสองวันที่แล้วอาจารย์มโนมั่นใจว่ายังอยู่ในวัด
ผมก็ยังเชื่อว่าไปแล้ว จนกระทั่งเมื่อคืนนะฮะประมาณสี่ทุ่มผมได้รับข่าว
แล้วผมก็เช็คข่าว ก็บอกมีคนเห็นหลายคนนะครับ ออกมาเข้าไปที่เนี่ยอาคารร้อยปีคุณนายจันเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีการไล่เจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่อยู่บนชั้นหกออกไปแล้วก็ตัวเขาขึ้นไปในนั้น
แต่ว่าถ้าเราเดินทางมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยนะคะคือตอนแรกอาจารย์มโนบอกว่าคิดว่าไปแล้ว
จนกระทั่งเมื่อวานมีข่าวว่าอยู่และมีคนเห็นและวันนี้แถลงข่าวไม่เจอ
พรุ่งนี้เนี่ยไปค้นรอบวัดนะคะคำถามของดิฉันคือว่าอาจารย์มโนคะ

พระธรรมชโยอยู่ในวัดพระธรรมกายไหมคะจนถึงวันนี้อะ

ครับผมเชื่อว่าอยู่นะครับแล้วก็ขอเวลานิดหนึ่งถ้าต้องใจเย็นนิดหน่อย
ในการในการตรวจสำรวจพื้นที่ อย่าเพิ่งด่วนนะครับ
เรากำลังปฏิบัติการเพื่อหาคนคนหนึ่งซึ่งฉลาดมีพวกมาก
ยังไงก็ตามเขาจะต้องปรากฏตัว
ค่ะงั้นช่วงนี้อาจารย์ก็เสียบใช้เสียบชาร์จแบตนานหน่อยนะคะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการอันนี้คือล่าสุดนะคะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์มโนค่ะขอบคุณค่ะ
ตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป